เอาพูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้ารอบใหม่เนี่ย
เริ่มต้นที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
พอพูดถึงชื่อตลาดกลางกุ้ง ได้ยินคำว่ากุ้ง
ใครจะกล้ากินกุ้งตอนนี้
ได้รับผลกระทบมากนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ค้ากุ้งนะคะ
บ่อกุ้งต่างซึ่งอยู่พื้นที่จังหวัดอื่น
ที่ไม่ใช่สมุทรสาครแต่เป็นพื้นที่ใกล้เคียง
เห็นเจดีเมื่อสักครู่ไหมคะนครปฐม
เขาบอกว่าจุดนี้มีเกษตรกรขายกุ้ง
เช่นเดียวกันได้รับผลกระทบเพราะทุกคน
ตอนนี้พอพูดคำว่ากุ้งเหมารวมเลย
ไม่ว่าจะกุ้งจากไหนแหละฉันกลัวไปหมดแล้วตอนนี้
ตอนนี้ทางจังหวัดนครปฐมเลยให้บริเวณถนนพญากงสะพานเจริญศรัทธาเขตเทศบาลนครปฐม
ให้เกษตรกรเนี่ยเอากุ้งมารวมกันขายเป็นกุ้งกล้ามกรามนะคะ
ขายราคาถูกเลยบรรยากาศคึกคักประชาชนรู้มันล้อมวงกันซื้อเนี่ยนะคะ
ราคาเท่าไหร่บ้าง กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สองร้อยยี่สิบ บาท สองร้อยหกสิบ บาท
และเป็นกุ้งขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ก็ไปช่วยเหลือกันได้นะ เลี้ยงเองนะไม่ได้มาจากสมุทรสาครนะคะ
ส่วนสมุทรประการค่ะ คุณบินบรรลือฤทธิ์หรือพี่ท็อป
พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเขตบางบ่อ ไปกัน แปดสิบ นายค่ะ
ลงพื้นที่ไปรับซื้อกุ้งของเกษตรกรในพื้นที่บางบ่อ
เนื่องจากตอนนี้เกษตรกรเดือดร้อนมากและบอกว่ากุ้งที่กำลังเลี้ยงเนี่ย
มันกำลังจะตายแบบยกบ่อ เพราะไม่มีแพร่ไหนเปิดขาย
เกษตรกรก็เลยไม่รู้จะเอาไปขายให้ใครเนี่ยนะคะ
คุณท็อปเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปสามชั่วโมง
ไม่ได้ลงไปซื้ออย่างเดียวลงไปช่วยแบบนี้เลย

วิดน้ำออกแล้วก็ไปจับดิว่ากุ้งมันอยู่ตรงไหนบ้าง

รับซื้อกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทคิดทั้งหมดแล้วสามแสนบาท

ด้านคุณทรงกรดทัพทิมทองเจ้าของกุ้งบอกว่าดีใจมากเลย
ที่คุณท็อปมาช่วยเหลือทำให้ไม่ต้องแบกรับภาระหนี้สิน
มันยังคงมีค้างอยู่กู้มาเลี้ยงกุ้งเนี่ย
ถ้าขายไม่ได้ก็คือเป็นหนี้หนักไปอีกนะคะ
ค่าอาหารค่าไฟค่าน้ำมันที่ต้องใช้เลี้ยงกุ้ง

คุณท็อปเนี่ยเอากุ้งทั้งหมดไปวางขายต่อนะคะ
ลานข้างหอประชุมอเนกประสงค์
ข้างวัดบางฉลงนอกตำบลบางฉลง
อำเภอบังพลีสมุทรปราการกิโลกรัมละคุณ

โอ้โหปกติกุ้งนี่ขายกันสองสามร้อยนะกิโลกรัมอะ
แล้วคุณบินซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบขายขาดทุนกิโลละกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
คาดว่าก็มีชาวบ้านมาซื้อเป็นจำนวนมากนะคะ
แต่ย้ำว่าซื้อได้คนละสามกิโลกรัมเท่านั้น

มีจุดคัดกรองเพื่อความปลอดภัยด้วย
บอกว่าไม่ต้องซื้อผมไม่ขาย